ให้มันรู้ไปเลยว่ามีแฟนใหม่แล้วเหมือนกันนะคะ
สำหรับแอรินยุคตทัศน์นั่นเองค่ะ

หวานจี๊ดซีซาสเบอร์แรงมากนี่แหละค่ะ
หงายการ์ดเปิดตัวแฟนใหม่นะสำหรับแอรินยุทธทัศน์

บอกว่าหุ่นน่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคาริสา

เพราะเดี๋ยวนี้มันโตแล้วค่ะมันต้องปิดบังอะไรแล้วค่ะ

ปกติเวลาแบบนัดกินข้าวแก๊งพี่ลินจะมาคนเดียว

โสดค่ะ อะไรนะ สนิทปะคะ โสดสนิทไหมคะ

นะคะส่วนเรื่องงานค่ะเรื่องงาน
เห็นบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยจะบกมือบ๊ายบายเอ็กแซคแล้วนะคะ
คือแอรินเนี่ยก็เป็นเด็กเอ็กแซคมาสิบปีนะ
มางานนี้ขอจะเป็นฟรีแลนซ์อีกลายแล้วล่ะค่ะ
คือก็บอกว่าอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วก็ปล่อย

ด้วยความสามารถแหละอยู่ช่องไหนอะไรอิสระ